บันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่ง รู้จริงทุกเรื่องบันเทิง

เช้านี้เจอกับเชอรี่และใบตองเช่นเคยค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะมาพูดกันถึงเรื่องข่าวแรกเลยแล้วกันนะคะ

หายหน้าหายตาไปจากวงการเราพักใหญ่

เป็นนุ่มหนุ่มน้อยแล้วก็หน้าตาดีมาก
หายไปทำงานต่างประเทศไปร้องเพลงต่างประเทศเพราะว่าอย่าง
แต่ยังไม่พ้นคำคอรหา
คนอื่นก็วิพากษ์วิจารณ์ไปว่าเออร้องเพลงน่ะบางหน้า
จริงแล้วแอบไปทำอย่างอื่นแอบไปขายอย่างอื่นแทน
ว่ากันอย่างนี้เลยแรงอยู่เหมือนกัน
บอกว่างานนี้นะคะต้องมีความสตรองให้กับตัวเองเยอะเลยทีเดียว
จังหวะกลับมาก็เลยมาขอรับงานอีเวนท์ที่เมืองไทย

บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะหวนกลับมาทำงานเพลงอีกครั้งค่ะ
แม้ว่าตอนนี้จะตื่นเต้นก็จริงเพราะว่าห่างไมค์ในวงการไปนานนะฮะ
หลายปีเลยทีเดียวแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ก็อยากจะให้คนเห็นว่าเธอร้องเพลงได้จริง
เพื่อลบคำคอรหาที่เกิดขึ้นค่ะ
แล้วก็เป็นเพลงเกี่ยวกับเป็นเพลงอะคูสติกแล้วก็น่ารักน่ารักนะคะ
ไปฟังเพลงมาแล้วมีความรู้สึกอยากอยากได้มาเป็นเพลงของเราอย่างนี้
แล้วก็ทางทีมงานเองก็เห็นว่าเพลงนี้มันเหมาะกับแอน
ศิลปินค่ายเบอร์ต้นเขาก็จะมีต่องพระคารมัย
มีพาเมล่าเบลเดนบีมจารุวัล
ไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องดังหรือว่ากลับมามีชื่อเสียงในเรื่องของผลงานเพลง
แต่ว่าอยากจะเหมือนกับโปรโมทตัวเราเองด้วย
ให้คนได้รู้ด้วยว่าไอ้ที่เราร้องเพลงนะเราก็ร้องได้จริงๆ
ไม่ไม่ซีเรียสอะไรเลยอย่างที่บอกว่าเขาไม่เคยได้ยิน
ซึ่งก็เป็นภาพบนเวทีจริงไม่ได้แบบว่าเมคขึ้นมา
ก็ไปทำงานจริงไม่ได้มาเมคมงอะไรทั้งนั้นนะคะก็
เธอเมื่อหลายปีก่อนเธอเคยร้องเพลงนะเป็นนักร้อง
เป็นนักร้องแต่ว่าเราเกิดไม่ทัน

ส่วนเรื่องของน้องที่คายุลูกชายตอนนี้เข้าเรียนชั้นป๑
คุณดูดิ เด็กอะไร หล่อขนาดนี้อะน้องเนี่ยเรียนอยู่โรงเรียนนานาชาตินะคะก็เริ่มฉายแววหล่อวันหล่อคืนเลยแม้แต่คุณแม่แอนนี่ยังเอ่ยปากชมลูกนะคะบอกว่าตอนนี้โอ้โหหลงลูกจริงๆน่ารักจัง เลย
แล้วก็เริ่มจะใจอ่อนเล็งหางานในวงการบันเทิงให้ลูกเอาไว้บ้างแล้วค่ะ

หลายคนแบบอยากจะเอาเข้าวงการพี่อันนี้จะใจอ่อนบ้างไหมคะ?
พี่เนี่ยนะพี่หลงลูกตัวเองมากเลยตอนนี้
พี่ก็ว่าเขาก็น่ารักดีแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่กลัวคนด้วย
กล้าแสดงออกมากๆตอนแรกก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะ
ไม่อยากให้เล่นไม่อยากให้อะไรอย่างนี้
แต่ตอนนี้พี่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการถ่ายแบบ
หรือว่าการถ่ายโฆษณาการถ่ายอะไรสั้นน่ารักอะไรอย่างนี้
พี่ว่าเขาทำได้ก็มีมาบ้างค่ะผ่านทางอินสตาแกรม
อันถ้าเป็นละครพี่ก็จะขอเขาไว้ก่อน
ขอดูขอดูบทหน่อยไม่อยากให้น้องแบบมาร้องไห้ตอนนี้
หรือว่าแบบต้องมาจินตนาการว่าสมมุติแบบครอบครัวเสียชีวิต
หรือคุณแม่อะไรอย่างนี้ไม่อยากให้เขาคิดแบบนั้น
ตอนนี้ไม่เห็นมีความรู้สึกว่าเขาอยากจะเข้าวงการ
แต่ว่าพอบอกเขาว่าทำแล้วได้ตังค์นะเขาก็อยากทำ

พูดไทยก็ชัดนะภาษาอังกฤษก็เก่ง

อ่านกอไก่อยู่วันก่อนร้องเพลงก็มี น่ารัก
นี่แหละก็โตขึ้นอาจจะช่วยคุณแม่หาเงินได้
น้องเขาบอกว่าถ้าทำงานได้เงินก็อยากทำอะไรอย่างนี้
หน้าตาแล้วก็ความสามารถให้เป็นประโยชน์เก่งเหมือนคุณแม่แล้วกัน
ถูกต้องแล้วนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ